เรื่องในโลกโซเชียลเขาแชร์กันเยอะมาก

ใครที่ชอบสัตว์รักสัตว์

คุณอาจจะอมยิ้มตามแน่นอนไปดูกันค่ะ

เฮ้ย
โอ้โหช่างไม่ได้ดูเวลาเลย

น้องก็สาวบางโพนั่นก็จริง

โธ่น้องก็ไม่รู้
น้องก็ไม่รู้ว่าพระบินทบาทให้ศีลให้พรอยู่

น้องก็เลยเต้นตามจังหวะ

น้องก็เต้นตามจังหวะพระ

ให้รู้สึกว่ามันมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะกัน

หลายคนเขาก็ไปคอมเมนต์แบบติดตลกบอกว่า
โอ้โหนี่สงสัยจะเห็นนรก

อย่างนี้เดี๋ยวบาปนะไอ้เจ้าหมาตัวนี้
ในคอมเมนต์เขาก็พูดกันไปหลากหลาย
แต่ว่าชื่นชมในความน่ารักความตลก

เขาก็ไม่รู้ไงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร

ดิฉันว่าเก่าเก่าเก่าเก่าเก่า
นักตัวนี้นี่มันร้ายนะไม่ได้รู้เวลาเลย